ที่ไข่ต้มของเชอรี่กันบ้างอย่างที่พี่ก๊อฟบอกเอาไว้
ร้อนแค่ไหนถามไข่ดู
ผู้ชายคนนึงเขาเอาไข่เป็นฟองเนี่ยเอาไว้ในรถ

อุณหภูมิร้อนแบบนี้มันจะสุกหรือเปล่าค่ะ
อ่าจะวางไว้ตรงนี้นะครับ
แล้วค่อยมาดูกันนะครับอีก สองสาม ชั่วโมงนะครับ
ว่าไข่จะสุกไหมนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
จะสุกไหมนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ
อ่านี่นะครับ ตอกเลยนะครับตอกเลยนะสุกไหม

โอ้โหสุกจริงๆนะครับอันนี้นะครับ

ยางมะตูมแบบถูกใจฉ่ำมับเขาให้

เขาบอกว่าเขาวางทิ้งไว้ในรถเนี่ยคุณผู้ชมประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น
แล้วอุณหภูมิบ้านเราตอนนี้บวกกับความอบอ้าวในรถของเขา
ชั่วโมงได้กินไข่ต้มบางคนอาจจะชอบแบบนี้ไม่ต้องสุกมาก
คือลักษณะนี้มันจะเรียกว่าไข่ลวก
เหมือนไข่ลวกที่มันไม่ได้สุกซะทีเดียวทั้งหมด
บางคนเขาก็ทานแบบนี้แต่จริงมันก็ทานได้

น่าหิวข้าว เอาเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเราไปซื้อไข่